อันนี้ก็เป็นเรื่องของการใช้รถใช้ถนนเหมือนกันนะคะ
สภาพอากาศมันร้อนบางทีคนเรามันก็ใจร้อนนะ

จอดรถแล้วก็ลงมาถกเถียงมีปากเสียงกับรถยนต์อีกคันที่ขับตามหลังมา
ถกเถียงยังไม่พอในมือนี่ยังถือเหมือนกับไม้หรือท่อนเหล็ก

แต่ยังดีเหตุการณ์นี้เขาบอกว่าจบลงโดยที่ไม่มีใครได้รับอันตรายค่ะ
นี่เป็นคลิปภาพจากกล้องหน้ารถคันหนึ่งนะคะ
ขับตามหลังรถบรรทุกพ่วงบนถนนสายลำปางงาว
ผู้ที่โพสต์คลิปนี้เนี่ยขับรถตามหลังรถทั้งสองคัน
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงตีหนึ่งของวันนี้นะคะ
แต่ต่อมาทั้งสองคันมีการจอดรถแบบนี้แหละค่ะ แล้วคนขับรถบรรทุกพ่วงเดินลงมา
เป็นผู้ชายวัยกลางคนก่อนที่จะมีปากเสียงกับคนขับรถ
เหมือนกับท่อนไม้หรือว่าเหล็กท่อนด้วยยาวประมาณหนึ่งเมตรนะคะ
จากภาพเนี่ยซึ่งก็ไกลพอสมควรเนี่ยก็เห็นว่าทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกัน
แต่แล้วในท้ายที่สุดก็ยังดีที่เขาแยกย้ายกันไปนะคะ
ผู้ที่เป็นคนโพสต์คลิปเนี่ยเขาบอกว่ารถทั้งสองคัน
อาจจะมีการขับปาดหน้ากันไปมาหรือเปล่า
หรืออาจจะเป็นเพราะความใจร้อนของคนขับรถทั้งสองฝ่ายที่ไม่พอใจกัน
แต่ก็นับว่านี่เคราะห์ดีที่ไม่มีความรุนแรงเกิดขึ้น
จนเกิดเหตุทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะคะเพราะถือว่าก็มีอาวุธเหมือนกัน
หลังจากนั้นผู้สื่อข่าวก็เลยติดตามไปสอบถาม
นายโสพลพิทักษาลีเป็นขนส่งจังหวัดลำปาง
เขาบอกว่าเขาก็เห็นคลิปนี้นะคะ
แต่ว่าคลิปภาพไม่สามารถระบุได้ว่า

มีการก่อเหตุทำร้ายร่างกายกันหรือไม่

แล้วก็คลิปที่เห็นเนี่ยมันเป็นช่วงท้ายของเหตุการณ์แล้วนะคะ
เห็นทะเบียนก็ไม่ชัดเจน
เบื้องต้นก็เลยสั่งเจ้าหน้าที่ให้ตรวจสอบหาหลักฐาน

ใครได้เห็นทะเบียนรถบรรทุกพ่วงหรือไม่
ถ้าใครเห็นแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมได้เลยค่ะกับ

สำหรับกรณีลักษณะเช่นนี้ในพื้นที่จังหวัดลำปาง
ยังไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในช่วงปีนี้

อย่าใจร้อนมีสติ
และที่สำคัญปฏิบัติตามกฎจราจรด้วย
เพื่อลดปัญหาความรุนแรงบนถนนค่ะค่ะ